เอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการทวงคืนมรดกหนึ่งล้านบาทกันหน่อย
มีทายาทของคหบดีเก่าที่จังหวัดราชบุรีเธอบอกว่าเธอเป็นลูกคนสุดท้อง
เธอต้องได้พินัยกรรมที่พ่อเนี่ยได้แบ่งเอาไว้ให้ลูกหกคน
มาเป็นเวลากว่าห้าสิบห้าปีเธอไม่ได้สักบาทเดียว
แล้วตอนนี้ก็มีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากด้วย
นี่คือนางพยาววังตานนะคะอายุอนามเนี่ยเจ็ดสิบหกปีแล้ว
เป็นลูกสาวคนเล็กของนายวิสารวังตานทายาทตระกูลคหบดีเก่าจังหวัดราชบุรีค่ะ
เธอมาหาทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
อยากจะมาเรียกร้องติดตามทรัพย์สินมรดกกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทจากการแบ่งพินัยกรรม
ที่คุณพ่อของเธอทำไว้ตั้งแต่ หก เมษายน ปี สองพัน
บอกว่าห้าสิบห้าปีผ่านมาแล้วเนี่ยเธอยังไม่ได้มรดกส่วนที่เธอควรจะได้เลย
ตอนนี้อยู่ลำบากมากนะเป็นหนี้เป็นสินบ้านต้องนำไปขายฝาก
ยังถูกขับไล่เพราะไม่มีเงินจ่ายค่างวดอีก
นี่คือตัวพินัยกรรมที่พ่อทำเอาไว้เห็นไหม

ในพินัยกรรมเนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า
เลี่ยมเนี่ยนายเลี่ยมสุรเมฆเป็นทนายความที่เป็นคนจดบันทึกนะ
แบ่งให้ลูกชายหญิงจำนวนหกคนคนละเท่ากัน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวพญาวังตานี่แหละเธอเป็นลูกคนสุดท้องครับ
และพินัยกรรมจะมีผลหลังจากวันที่ทำนับไปอีกสามสิบปี
โดยมีนางทัพวังตานภรรยานายวิสานเป็นผู้จัดการมรดก
แต่เธอบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับมรดกอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
ซึ่งมันมีทั้งบ้านพร้อมที่ดินของตระกูลมีที่ดินอีกหลายแห่งในราชบุรี
ในนครปฐมในสมุทรสงครามรวมรวมแล้วเกือบหกพันไร่อะ
เธอไม่เคยรู้ด้วยเหมือนกันนะว่าพี่น้องเนี่ยแบ่งมรดกกันไปหรือยัง
ซึ่งเธอก็พยายามจะติดต่อก็ติดต่อไม่ได้แถมยังถูกขู่ทำร้ายหลายครั้งจนหวาดกลัว
ปี สองพันห้าร้อยสิบ เธอแต่งงานค่ะ แล้วก็ย้ายไปดูแลโรงน้ำแข็งที่จังหวัดนครปฐม
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณพ่อเสียชีวิต เธอได้รับพินัยกรรมมาหนึ่งฉบับ
พี่น้องก็พยายามทวงถามเรื่องการแบ่งมรดกแต่ก็ไม่สามารถติดตามได้
มันเป็นแบบตึกแถวตึกแถวเนี่ยทั้งตลาดอะหลายร้อยห้องอะนะ
แล้วก็มีตลาดสดด้วย ใช่ไหมคะเพราะว่า คือพ่อที่อยู่ได้เนี่ยทุกวันเนี่ย
เพราะเขาก็เอาพวกนี้มาแบบว่าส่งเรียนหนังสืออะไรต่ออะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ให้แบ่งเป็นหกส่วนใช่ไหมให้ผู้ชายเป็นคนจัดแล้วดูแลพวกผู้หญิง
แล้วก็ให้แบบว่าอันนี้คือให้ให้แบบว่าแบ่งกันไงอย่างเงี้ยเนี่ย มีความคิดอย่างนี้ว่า
ก่อนจะตายเนี่ยนะยังตายไม่ได้หรอกต้องให้แบบว่าทั่วประเทศ
นายรณรงค์เองบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเรื่องเอกสารก่อนว่ามีความถูกต้องอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนนะคะ
เพราะว่าเอกสารเนี่ยค่อนข้างจะเยอะและคดีนี้ค่อนข้างยากด้วย
ผู้ร้องเองก็ไม่ได้มีทรัพย์สินในการฟ้องร้อง
ต้องให้ผู้ร้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมเพื่อให้ช่วยดำเนินการให้ก่อน
เดี๋ยวเขาจะพานางพยาวเข้าพบเจ้าหน้าที่กองทุนยุติธรรมภายในสัปดาห์นี้
สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะตระกูลคหบดีเก่าราชบุรีเนี่ยเป็นทายาทใครอย่างไร
นายวิสานวังตาเนี่ยนะคะเป็นทายาทของหลวงสิทธิเทพการเป็นต้นตระกูลวังตาลข้าบดีเก่าจังหวัดราชบุรี
ทรัพย์สินก็แหมค่ะบดีเก่าค่ะทรัพย์สินเมื่อก่อนเนี่ยมันคือที่ดิน
แล้วคุณลองนึกสภาพที่ดินสมัยก่อนกับมูลค่าที่ดินตอนนี้มันเพิ่มขึ้นสูงมาก
ดินตึกทงตึกแถวอะไรมันก็สูงขึ้นนะฮะ